สมุทรปราการค่ะมีคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
คุณตาตกน้ำแล้วก็เสียชีวิต
พอนำศพขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักสามวัน
แต่มันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงคนที่ดูแลคุณตาพี่อุ๋ย
เขาบอกจริงเหรอคุณตาตายมาแล้วสามวันแน่เหรอ

เมื่อวานเนี้ยยังเจอคุณตาอยู่เลยเพราะเขาเป็นคนดูแลคุณตา
เขาซื้อข่าวซื้ออาหารอะไรมาให้คุณตา
เมื่อวานนี้ซื้ออาหารมาให้คุณตาคุยกับคุณตา
แล้วคุณตาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะของเก่ายังเต็มเลย

เฮ้ย อ้าวยังไงคะ
คนที่ซื้อของไปให้เขาจำวันผิดหรือเปล่า

แต่จากสภาพศพเนี่ยเจ้าหน้าที่บอก สามวันสามวันน่าจะจมน้ำ
สามวันเพราะมันขออภัยคืออืดลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ
สมมุติถ้าคุณตาตกน้ำจมน้ำเมื่อวานนี้

เนี่ยคือเช้าวันนี้ตำรวจสพบังบ่อสมุทรปราการ
ได้แจ้งรับแจ้งนะคะว่าพบศพลอยน้ำ
ตลาดใหม่คลองพระองค์เจ้าชายานุชิตที่อำเภอบางบ่อ
ก็ประสานนิติเวชประสานโรงพยาบาลบางบ่อ
ทั้งร่วมกับตันยูมาช่วยกันตรวจสอบ
ริมคลองตรงนี้จะห่างจากท่าน้ำวัดสุคันธาวาสประมาณสองร้อยเมตร
พบศพนายลิ้มเซียงแซ่เฮงหรือตะบังอายุเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
คืออืดแล้วคุณผู้ชมลอยติดอยู่นะคะ
อาสาสมัครก็ใช้เรือลากศพมาตรวจพิสูจน์ที่ท่าน้ำของวัดสุคันธาวาส
ศพเริ่มเน่าอืดไม่ใส่เสื้อผ้านิ้วนางมือซ้ายใส่แหวนอยู่วงหนึ่ง
ไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ญาติญาติและเพื่อนบ้านยืนยันว่านี่คือศพตะบังจริง
ลิ้มเซียงจริงวัยเจ็ดสิบเจ็ดก็ส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สมุทรปราการ
ครับ ก็จะต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ
เพื่อนบ้านค่ะนายสุชาติอายุหกสิบสี่บอกว่าตะบังแกชอบแก้ผ้าอาบน้ำริมคลอง
ที่ท่าน้ำหน้าบ้านสงสัยแกเสียหลักหน้ามืดตกน้ำตาย
ด้วยความที่แกอายุเยอะแขนขาไม่ค่อยมีแรงก็เลยช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาจากน้ำไม่ได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะ เป็นไปได้ไหมว่าอ่า แกชอบลักษณะ
ถอดเสื้อถอดกางเกงอาบน้ำอยู่หน้าตลาดหน้าบ้าน ขายของนะครับ

ร่างกายก็ไม่มีบาดแผลอะไรเลย คงจะตกน้ำ
แกเดินจะไม่ค่อยไหวอยู่แล้วครับไปทีละคืบละคืบอะ
นี่แต่ฟังประเด็นตรงนี้นิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะนางล้ออายุสามสิบหกเป็นคนดูแลคุณตา
เลาะบอกว่าก่อนหน้านี้ญาติของตะบังจ้างให้เขาดูแลยายแหลม
ซึ่งเป็นน้องสาวป่วยติดเตียงของตะบัง
ก็อยู่ด้วยกันแต่ว่ายายแหลมเสียชีวิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ก็เลยดูแลตะบังต่อดูแลทุกวัน
เอาข่าวเอาอาหารเอาน้ำอะไรไปส่งทำความสะอาดบ้าน
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ตะบังบอกว่าเดี๋ยวขอออกไปซื้อของกินเองที่ตลาดน้ำ
แต่แกก็ป่วยด้วยแหละสุขภาพไม่ค่อยดีมีโรคประจำตัว

เมื่อวันเสาร์สิบแปดมิถุนายนนะคะ
เลาะบอกว่าไปเดินตลาดน้ำอ้าวไม่เห็นตะบังเลย
ตะบังบอกเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมาเดี๋ยวไปเดินตลาดน้ำหาของกินเอง
แต่วันเสาร์ตาบังไม่ไปซื้อของที่ตลาด
ไม่ออกไปซื้อข้าวก็เลยเป็นห่วง
ช่วงบ่ายวันถัดมาก็คือเมื่อวานนี้ค่ะวันอาทิตย์นะคะ
ไปดูที่บ้าน หาอาหารกับข้าวกับปลาไปให้ตะบัง
เธอยืนยันว่าตะบังอยู่ที่บ้านนะคะ เมื่อวานตอนบ่ายนั่งอยู่บนที่นอนไม่ใส่เสื้อก็เลยถามตา ครับ
ตาหิวไหมเอาข้าวมาให้นะตาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะยังมีของเก่าเหลืออยู่เลย
เธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็ทำความสะอาดบ้านตามปกติ
แล้วก็กลับออกไป เช้าวันนี้ช็อกเลยค่ะ อืม
มารู้ข่าวว่าตะบังตกน้ำตาย
แล้วยิ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าสภาพศพแบบนี้
ตายมาแล้วอย่างน้อยสามวันเธอยิ่งช็อกเข้าไปใหญ่
สงสารตาแกด้วยก็ดูแลสองตายายมานานเหมือนญาติผู้ใหญ่
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะที่เจอตาบังเมื่อวานตอนบ่าย
สงสัยตาเป็นห่วงหรือเปล่าหรือยังไง
ที่คุยกันตะบังตัวจริงหรือวิญญาณกันแน่
จนถึงตอนนี้เธอยังงงอยู่เลยนะ
หรือวิญญาณตาอยากจะมาลาเธอก็เลยมาคุยด้วย
หรือว่าตอนที่เจอเมื่อวานตอนบ่ายตาแกยังไม่ตายจริงๆก็ชักไม่แน่ใจ วันเสาร์อะไปตลาดน้ำไม่เจอแกก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะ ก็ไม่ได้คิดอะไรอะเนาะพอมาเมื่อวานวันอาทิตย์ก็ไปตลาดน้ำอีก ก็ไม่เจอก็นึกเอะใจเอ๊ะบังแกไปไหนทำไมไม่เห็นแกที่ตลาดเลยก็เลย เข้าไปหาแก ถือเอาข้าวเข้าไปด้วย ก็เข้าไป
เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะปกติเหมือนที่เข้าไปทุกครั้งเลยก็เห็นแกบอกบ้าง
ลุกขึ้นมากินข้าวสิแกไม่ได้ใส่เสื้อ

แกก็ตอบว่าเออนี่ก็เลยบอกว่า
แล้วพรุ่งนี้จะกินอะไรเดี๋ยวหนูซื้อมาให้
บอกไม่ต้องมีกับข้าวแล้ว
หนูก็บอกอะงั้นหนูไปนะหนูกลับแล้ว

พอมา ยังไม่เชื่อว่าเป็นแกด้วย
ไม่เชื่อยังไม่คิดว่าเป็นแกนะ

ที่เมื่อวานที่คุยด้วยที่เจอคือใคร
หนูคุยกับใคร ช็อก

ยันว่าเจอลุงจริงยืนยันค่ะ

คือคุณตาจริงหรือวิญญาณคุณตา ครับ

ลูกสาวก็จะไปส่งแกที่บ้านทุกครั้ง
แหลมน้องสาวตะบังเสียชีวิตเธอกับลูกก็ไปทำความสะอาดบ้าน
แล้วก็เจอเรื่องแปลกเหมือนกันนะตอนที่ยายแหลมเสียชีวิตนะคะ
มีรอยเท้าเหมือนรอยเท้าผู้ใหญ่อะสามรอย
พอขึ้นไปบนบ้านเธอกับลูกสาวมองหน้ากัน
ก็ตกใจว่าเอ๊ะรอยเท้าใคร
สงสัยวิญญาณยายแหลมแน่เลยวิญญาณยายแหลมมาเยี่ยมแน่เลย
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้ตายนะคะ
ก็เลยตะโกนว่ายายแหลมอย่าทำแบบนี้
ถ้าจะมาแบบนี้เอาเลขมาให้ด้วยนะ
แล้วยังไงรู้ไหมพี่อุ๋ยคุณผู้ชมสักพัก

เฮ้ย

เชื่อว่าเหมือนเหมือนแกตกน้ำที่นั่นด้วย

จิตแกยังยังไม่รู้ว่าแกตายหรือเปล่านะ

เพราะรู้ว่าเดี๋ยวไอ้รถต้องเข้าไปหรือเปล่า

ไม่ใช่แค่ยายแหลมน้องสาวตะบังคนเดียวนะ
ที่แบบมีตัวเลขแปลกมาให้ดู
แต่บังก็ทิ้งท้ายเอาไว้เรื่องเลขเหมือนกัน

เนี่ยกูซื้อเจ็ดสองไว้หลายใบเลย
มึงอย่าลืมอย่าลืมซื้อตามไปด้วยนะเดี๋ยวมันก็ออกแกว่าอย่างนี้
อืมแต่บังบอกให้ซื้อตามแกค่ะ
งวดที่แล้วนะ ค่ะ